ตอนนี้ขอความมั่นใจแล้วกันสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ
มีการเรียกร้องถึงเรื่องการบริหารจัดการที่มันดีกว่านี้
แต่ล่าสุดลามไปถึงพระสงฆ์แล้วนะคะ
เจ้าอาวาสวัดฉุนจัดเลยค่ะ

วัดเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพให้แหละสำหรับการที่จะต้องชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
แต่อสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหน่วยงานภาครัฐหายไปไหนกันหมด

ตอนเนี้ยแต่มันคุยมันคุยอะไรกันอยู่ อ่า มันคุยอะไรกันอยู่ มันคุยผาบมันดูดี
วัดคลองขุดพระอธิการจรรย์ชาตาสะโพเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเขาชัยสนนะคะ
อยู่ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงฉุนจัดตำหนิการบริการของหน่วยงานรัฐ
ที่มีต่อศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าค่ะเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
มีศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าถูกนำมาทำพิธีที่วัดคลองขุดมีสวดพระอภิษฐรรมก่อนนำศพขึ้นเมน
ปรากฏว่าในวัดเนี่ยนะไม่เห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ไม่มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลไม่มีอสมไม่มีการวัดอุณหภูมิร่างกายผู้เข้าร่วมงานเลย
มีแค่เจลล้างมือหนึ่งขวดที่วัดเขาวางเอาไว้ให้บนเก้าอี้เพื่อล้างทำความสะอาดมือแค่นั้น
และที่เจ้าอาวาสฉุนเนี่ยคือฉุนแทนชาวบ้านเพราะอะไรรู้ไหมคะ ญาติของผู้ตายต้องเสียค่าหีบศพแปดพันบาท
โรงพยาบาลจัดหารถกระบะบรรทุกศพให้แต่ย่าต้องหาคนขับเองจ้างอีกแปดพันบาท
สรุปเสียเงินไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทค่ะ
เลื่อนศพก็ล่าช้ากว่าจะเคลื่อนได้นู้นสองทุ่มครึ่ง
ปกติแล้วการเคลื่อนย้ายศพผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
มันจะมีกระบวนการที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ
นั่นน่ะสิคือที่เรารายงานข่าวมาเท่าที่เห็นคือเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการใส่ถุงซิปล็อกสามชั้นใช่ไหม
ขนไปที่วัดแล้วก็อาจจะสวดแป๊บนึงแล้วก็ทำชาปนกิจกันเลยอะไรอย่างนี้
แต่นี่เจ้าวาดบอกไม่เจอใครเลยอะแล้วกว่าจะเคลื่อนศพได้นู่นสองทุ่มครึ่ง
ถามผู้ว่าผู้ว่าก็บอกยังไม่ได้รับรายงานยังไม่ได้รับรายงานนี่เจ้าอาวาสบอกเดี๋ยวรายงานให้เลยไหมล่ะ
ค่ะ พระครูอุดมสุวรรณสถิตวัดสุวรรณประดิษฐานรามนะคะเจ้าคณะอำเภอชัยสวนก็บอกว่า
ตามมติของคณะสงฆ์จังหวัดพัทลุงที่ร่วมกับคณะกรรมการจังหวัดพัทลุงแล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะว่า
ต้องให้อำเภอหรือวัดที่อยู่ในพื้นที่เป็นเจ้าภาพในการเผาศพผู้เสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้า
และต้องมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอาสาสมัครเข้าร่วมเพื่อดูแลและทำการควบคุมโรค
แต่ครั้งนี้มันไม่มีจริงเพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านต้องขออนุญาตเลยนะ
ขอจับตำหนิเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหน่อยแล้วกัน
ถ้ามีการเสียชีวิตแบบนี้อีกช่วยทำตามมติที่ตั้งเอาไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคน

มันเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
โดยเฉพาะความเชื่อมั่นของคนที่อยู่แถวนั้น
ถ้าเขาแบบเห็นว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าเสียชีวิตแล้วเอามาเผาโดยที่ไม่มีมาตรการอะไรก็ใจไม่ดีเหมือนกัน ค่ะ ใช่